แล้วจะบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะว่าการดูแลตัวเองให้ดีเนี่ย
เป็นเรื่องที่มีชัยไปกว่าครึ่งคำพูดนี้ไม่เกินจริง
เพราะอยากให้คุณผู้ชมมาดูบรรดาตัวแม่ตัวมัมตัวมันดาที่อายุห้าสิบอัพ

สวยจนแจ๊กกะลีนชิดซ้ายเชอรี่ชิดขวาพลอยถอยหลังไปเลยค่ะ
คือแต่ละคนคือสวยสมมงมากเริ่มกันที่คนแรกแม่แอนซีเรียม
คุณผู้ชมคิดว่าแม่แจ๊กกะลีนอุตส่าห์ยืนแล้วเนี่ย ฉันโพสตั้งนานนะ
มันจะมีอยู่คนนึงยืนบิดไปบิดมาค่ะ
อย่างพี่แอนเนี่ยคือต้องเรียกว่าพี่แอนแหละ

คุณผู้ชมดูนะความผิวพันธุ์สวดทรงองค์เอวของแม่เนี่ยดูสิ

คืออิจฉาเขาอยากเป็นแบบเขาบ้างในวัยห้าสิบได้แบบนี้คือที่สุดนะคะ
แหมจะมาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้ทำงานหนักก็ไม่ใช่นะ
เพราะทุกวันนี้พี่แอนเนี่ยยังรับงานถ่ายละครอยู่
และอย่างที่รู้กันว่างานถ่ายละครมันต้องตากแดด

ใช่แล้วไหนจะงานรายการล่ะไหนจะงานพรีเซนเตอร์ล่ะ

แต่สิ่งหนึ่งที่แม่แอนทำอยู่เป็นประจำเลยก็คือการออกกำลังกาย
คือเห็นคลิปแม่แอนออกกำลังกายหนักมากแล้วก็บ่อยมากเขาดูแลตัวเองดี
มาต่อกันที่อีกหนึ่งแม่ละกันคนนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าสวยแน่สวยจริงมาตั้งแต่เกิดพี่มาช่า
รู้ไหมปีนี้พี่มาช่าอายุห้าสิบสอง
เอาจริงสายรัดเอวปั่นนี้น่ะ

ใช่คือพี่ช่าไม่มีส่วนเกินเลย เกาหลีมากเลย
ถูกค่ะอันนี้คือเป็นภาพล่าสุดที่พี่ช่าเนี่ยยังจับไมค์ร้องเพลงอยู่เลย
คือไม่แปลกใจหรอกที่พี่ช่ายังสวยสตรองอยู่แบบนี้
เพราะว่าอะไรพี่ช่าเนี่ยยังเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ชอบหาเวลาออกกำลังกายอยู่เป็นประจำ
หุ่นก็เลยปังแล้วก็สวยมากอย่างที่เราเห็นนะแล้วดูท่าเขายากมากอะ
เราทำแบบนี้ไม่ได้นะต้องไปฝึกก่อนนะคุณผู้ชมนะแต่ว่าพี่ช่าเขาฝึกมานานแล้ว
ปิดท้ายกันที่นางเอกพ่วงดีกรีนางงามพี่กบประพัสรานี่ ในวัยห้าสิบอัพคุณผู้ชมห้าสิบเท่าไหร่รู้จ๊ะ สวยจริง
ห้าสิบสาม เขายังใส่ชุดว่ายน้ำแบบแซ่บได้อะพี่กบเนี่ยเป็นคนที่สวยจากข้างใน
เพราะเขาเป็นคนที่จิตใจดีหมั่นทำบุญแล้วก็ชอบอยู่กับธรรมชาติ
ที่สำคัญคือพี่แกชอบออกกำลังกายเหมือนกัน
นี่ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับใครที่อยากจะสวยใสในวัยห้าสิบอัพต้องเริ่มดูแลตัวเองกันแล้วนะคะ
และที่ฉันชอบมากพี่กบเนี่ยเขาสวยแซ่บเป็นเพื่อนลูกสาว
ช่วงนี้น้องเหนือก็สวยมากเปล่งปลังออร่า